คุณผู้ชมส่งมาให้ขนมหม้อแกง

เอาล่ะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะให้สถานที่ดี
ที่จะไปซื้อกับข้าวในราคาถูก
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยให้ด้วยใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
ค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ยโอ้โหแพงนะ
เราจะทานข้าวแกงแต่ละทีสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วใช้เงินเยอะ
แต่ว่าร้านนี้นะคะขายในราคายี่สิบบาท
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ยังคงขายราคานี้อยู่
แต่จะเป็นที่ไหนยังไงอ้าวบุกไปเลย
ไปกันที่ร้านข้าวแกงป้าตุ๊ค่ะ
เป็นร้านของนางนาตยายอดยานะคะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ห่างจากเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง
ที่ร้านเนี่ยโอ้โหกำลังนะคนเยอะเลยบางช่วงนะคะ
ก็มีข้าวแกงหลายอย่างเลยสำหรับร้านข้าวแกงป้าตุ๊นะคะ
มีลูกค้าทยอยมาซื้อตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าตรู่เลย
รายก็ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านบ้าง
ขณะที่บางรายก็ซื้อใส่บาทก็มีนะคะ
เมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดเลย
มีทั้งแกงหมูแกงไก่แกงประเภทต่าง
แกงส้มต้มยำต้มจืดต้มคาไก่ไข่พะโล
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิล้นปูล้นเต้าเจียว
ลาบคั่วผัดผักต่างโอ้หมดเยอะมากคุณ
ถ้าพูดให้หมดก็วันนี้ก็คงจะไม่
ไปดูกันเอาเองไปดูกันเอาเองประมาณสามสิบชนิดได้นะคะ

ขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้ว
ทำไปสักพักนึงก็หยุดเพราะว่า
วิธีการทำขายข้าวแกงมันค่อนข้างยุ่งยากนะคะ
และต่อมาพอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ย
คุณป้าตุ๊เนี่ยเจ้าของปัจจุบันเนี่ยนะคะ
กับสามีก็เลยตัดสินใจ
มาเปิดร้านข้าวแกงแทนคุณแม่อีกทีนึง

ขายเอากำไรเพียงอยู่ได้ก็พอ

ที่มาว่าทำไมถึงขายได้นะ
ราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ราคาข้าวเปล่าถุงหนึ่งสิบบาทค่ะ
รับประทานได้อิ่มเป็นมื้อไปเลยนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะไปซื้อก็

เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่า
ใช้เงินซื้อข้าวแกงวันหนึ่งเนี่ย

ดีมากเลยนะครับไปลองทานกันดู